คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่ชนบุรีเป็นภาพจากกล้องหน้ารถค่ะ
มีผู้ชายคนนึงเดินข้ามถนนแต่ว่าถนนมันมืดมากนะคะ
ถูกรถชนจนกระเด็นและสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าปั๊มน้ำมันบางจากถนนสุขุมวิทนะคะขาเข้าชลบุรีค่ะ

สภาพหน้ารถเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพตามกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะคือมันยู่เข้าไปเลยอะ
นี่พอดูภาพตรงนี้จะเห็นว่าชนแรงค่ะรถพังยับ
ส่วนคนที่โดนชนนะคะนายภัยบูลทองโมอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดเลยค่ะขาหักสองข้างมีแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ที่บริเวณลำคอ
และสุดท้ายคือเสียชีวิตตรงนั้น
คนขับรถช็อกเลยนายศิลานารินนอกอายุ
สิบเจ็ด บอกว่าเขาเป็นเจ้าของโรงงานผลิตรองเท้า
ออกจากโรงงานในพื้นที่เขาไม้แก้วมุ่งหน้ากลับบ้านที่ชุมชนบ้านโรงโป๊ะ
มาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะขับมาทางตรงตัวผู้เสียชีวิตข้ามถนนมา
แล้วมันมืดมากมองไม่เห็นจริงเลยพุ่งชนแบบเต็ม
คนขับรถบอกว่าก็เนี่ยก็มีภาพจากกล้องหน้ารถ
แล้วคนที่นั่งมาด้วยในรถก็คือแฟนสาว ช็อกแล้วร้องไห้เลยนะคะ ตอนขับมาไม่เห็นเลยครับ เขาวิ่งเขาเดินมาเลยครับ ใช่ ใช่ครับ ฝั่งนี้ครับ เขาเดินข้ามหรือว่าขี่รถ เขาเดิน อยู่ดีก็ข้ามมาเลย อยู่ฝั่งไหนครับ คืออยู่ๆเขาข้ามถนนมาเลยแล้วก็ชน พี่พี่พี่ไปไหนมาครับ ใช่
ก็หลักฐานจากกล้องหน้ารถก็ส่วนหนึ่งค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดด้วยนะคะ
แล้วก็ขอดูภาพจากกล้องหน้ารถไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็จะสอบปากคำคนขับรถเพิ่มเติม
ยังไงก็จะต้องมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะเนี่ยค่ะเขาเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุเลยนะคะ